ข่าวใหญ่เรื่องฆ่าหันศพอีกอีกสักแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวจะให้ ดูการเมืองแล้ว ค่ะ เออ
คดีฆ่าหันศพฮันปีเตอร์ใช่ไหมจับได้แล้วนะจับได้แล้ว
ลูกครึ่งปากีสถานชารุกชารุกคารีมอุดดิน
นี่ครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ลูกครึ่งปากีสถานนะครับ
จะออกไปตามชายแดนอยู่แล้วนะไปอยู่ชายแดนเมืองกาลแล้วนะ
ชารุกคนนี้ครับคุณผู้ชมครับถูกตำรวจสภเมืองกาญจนบุรี
จับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีคือเจ้าของโรงแรมโอ้โห
นี่คือไหวพลิบปฏิพันธ์สุดยอดแจ้งตำรวจบอกว่ามีชาวต่างชาติมาติดต่อเข้าพัก
แล้วหน้าคล้ายเหลือเกินกลุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพที่ชนบุรีนะ
ผมดูข่าวสอบสวนเบื้องต้นนะครับก็ทำให้รู้ว่า นายชาลุกบอกไม่ได้ฆ่า
ผมไม่ได้ฆ่า จากนั้นตำรวจสพหนองปลือชลบุรีก็มารับตัวนะครับ
กลับมาในท้องที่เกิดเหตุท้องที่ที่เป็นคดีเที่ยงคืนกว่านะครับ
ก็ถึงถึงสพหนองปลือนักข่าวพยายามถามถามชาลุกชาลุกคุณเกี่ยวข้องยังไงกับคดีนี้น่ะนะชาลุกตอบไหม
แล้วการตายของปีเตอร์นี่ตายยังไง โอลาฟได้บังคับเราไหม
พี่ เราโดนบังคับ รอเขาครับ
บอกให้ทุกอย่างรอก่อนครับ
ไม่พูด ชาลุกกุ้มหน้าแต่ไม่ละความพยายามเข้าไปมันต้องมีออกมา
พอออกจากห้องสอบสวนมาครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้ชาลุกพูดนะ

ค่าทุกอย่างรอก่อนครับ เขาบังคับเรายังไง
เขาโทรมาตอนที่เขาโดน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
คือนักข่าวถามโดนบังคับหรือเปล่า
โดนบังคับหรือเปล่าเขาบอกว่ารอฟังความจริงเดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่าง อืม
ขณะนั้นนะครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่ชายของชารุกนะครับ
ก็มาที่สพนปลือนายซาบาสและนางเพชร
พ่อแม่ของนายชาลุกเล่าบอกว่า ลูกชายอยู่ภูเก็ต
ลูกชายอยู่ภูเก็ตแต่มาพัทยาทำไมอะ
เป็นในหน้าขายที่ดินอ้างว่านะครับมีคนอยากซื้อภูวิลล่าที่ภูเก็ต
กระทั่งมาทราบข่าวว่าลูกชายตกเป็นผู้ต้องหา
ตกใจมากครอบครัวแทบล้มทั้งยืน

ประกอบกับช่วงเช้าเมื่อวานชาลุกโทรหาแม่ผมโดนจับ
ฆ่าเขาหรือเปล่าลูกบอกว่าผมขอสาบาน
ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมโดนครู โอ ลาฟเนี่ย ข่มขู่ ว่า จะจับ เมีย จะจับ น้อง อบในลาย สักรอย สักเขาก็แค่ ชอบขับ รถรถบิ๊กไบค์ ซึ่งเขา
มาเป็นตัวประกันที่กัมพูชาผมกลัวนะ
ผมกลัวผมก็เลยต้องทำตามคำสั่งโอลาฟไป
แม่เชื่อแม่เชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนฆ่า

จะไปนั่ง จะไปนั่งเปิดหน้าเปิดตากอดตู้แช่ศพอยู่ทำไมอะ

เขาโทรมาตอนที่เขาโดนจับที่กาญจนบุรี
เขาก็โทรมาแล้วร้องไห้แล้วบอกแม่ผมสาบาน
ผมสาบานผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผมโดนข่มขู่ผมห่วงน้องสาวผมห่วงเมียผม
มันขู่จะเอาเมียกับน้องสาวไปที่เขมร

เลเชอร์เป็นไปไม่ได้ ถ้าให้พูดเลยคือ เป็นไปไม่ได้
ไปตรวจประวัติได้เลยไปถามเพื่อนเขาที่ภูเก็ตทุกคนได้เลย

แค่ทรงเขาให้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำได้
คือคุณลองนึกภาพตักกะคนฆ่าจะนั่งท้ายกระบะไหม

คือลักษณะของคนที่รู้ว่าทำการใหญ่ขนาดนั้น
คุณจะไปนั่งเสนอหน้าเปิดหน้าอยู่ท้ายกระบะไหมคะ
ขอถามคำถามง่ายแค่นี้
ง่ายๆเลยอะคือคนโง่ก็ไม่ทำค่ะ
พ่อล่ะเมื่อกี้แม่พูดแล้วพ่อของชาลุกเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยเตือนลูกชายแล้ว
อย่าไปยุ่งได้ไหมกับเพชรช่าเนี่ย

เพราะดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนไม่จริงใจเนี่ย

รู้จักเนี่ยจะทำธุรกิจกับเพชรท่าเนี่ย
พ่อบอกเอาจริงเหรอเอาดีนะ
ดูแล้วนะไม่ซื่อสัตว์ไม่ตรงไปตรงมา
หลังจากนั้นก็ไม่เคยรู้อีกเลยว่าลูกชายเนี่ย
ยังติดต่อกับเพชรท่าคนนี้อยู่
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เอาจริงนะคุณผู้ชมเวลาที่มีข่าวแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะเห็นข่าวลักษณะแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ก่อเหตุเองไปฆ่าคน วิญญาณคนนั้นน่ะ อ่า

แล้วบางทีหลอนนะอย่างเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอลาฟก็เจอเหมือนกัน โอลาฟบอกว่าเห็นเป็นวิญญาณ เฮ้ย
ฮันสปีเตอร์คือมาหาไง

เดี๋ยวฝรั่งเขาเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ?
นี่ไงคือที่ผ่านมาเราเคยเล่าเหตุการณ์คนไทยใช่ไหม

อ้อยที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่วิทยาลัยที่เพื่อนฆ่า

ส่วนอันนี้นายโอลาฟที่เอามือบังใบหน้าเนี่ยนะ
นอนไม่ค่อยหลับหรอกแล้วก็ไม่อยากให้สื่อ

นายโอลาฟเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าหันศพฮันปีเตอร์นะ
ตอนที่เขาเอาตัวขึ้นมามาสอบปากคำเพิ่มเติม
เซ็นเอกสารนักข่าวพยายามถามค่ะ
ว่าเนี่ยโอลาฟลงมือก่อเหตุไหม
แล้วก็ยกมือปิดบังใบหน้าแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมฟัง
เขาตอบเป็นภาษาเยอรมันนิดตอบว่าอะไรคะ?
ตอบสั้นแปลเป็นไทยว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี

ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าถามไปว่ารู้จักกับฮัน
คนตายไหมลงมือก่อเหตุหรือเปล่า

แต่เท่าที่สังเกตนะสีหน้าท่าทางอาการของโอลาฟเนี่ยเครียด
ก้มหน้าเอามือกุมหัวตำรวจก็สอบปากคำสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เอาตัวโอลาฟกลับมาที่ห้องขัง
นักข่าวก็พยายามถามอีกรอบนึงรอบนี้
แต่รอบนี้นะโอลาฟไม่ตอบปัดไมค์นักข่าวด้วย
เลยไปถามตำรวจคุณตำรวจเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อาการเครียดของโอลาฟนักข่าวก็จับสังเกตได้แหละว่าเครียด
ตำรวจบอกแบบนี้ตอนที่กำลังให้การอยู่นะ
โอลาฟอะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเพราะว่าฮันส์ ฮันส์ปีเตอร์มาหาถึงที่ห้องขัง
เออก็คือคงเห็นวิญญาณนั่นแหละ
นี่นี่ขนาดให้ปากคำกับตำรวจนะ

มามองกระจกอ้าวเห็นกล้องของนักข่าวอยู่

อีกคนนึงที่เครียดก็คือเพทรา
ตำรวจต้องให้กู้ภัยมาประถมพยาบาลเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้ว นางนิโค
คนที่เป็นผู้เช่าบ้านจุดที่พบศพ
นางนิโคโดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพโดนเพิกถอนวีซ่าด้วยก็ให้การ
ปฏิเสธทางคดีทั้งหมดนะ บอกว่าโดนโอลาฟน่ะขู่ฆ่า เพราะว่าพอนิโคไปถามว่าตู้แช่นี้คือตู้อะไร โอลาฟก็บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
ทำให้นิโคเนี่ยไม่กล้าไปแตะต้องตู้แช่ ทำให้ตอนนอนเนี่ยก็คือนอนอยู่กับตู้แช่
คือนอนอยู่กับศพสองคืนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในมีอะไร
เพราะโอลาฟบอกว่าห้ามยุ่ง แล้วบาดแผลที่นิโคเอามีดกรีดทำร้ายอะ
อันนี้ตำรวจเขาก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาทำแผลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนเงินเงินที่โอนจากบัญชีของฮันสปีเตอร์เนี่ยไปสืบพบว่าส่งเข้าบัญชีม้า
บัญชีม้าชื่อใครอะชื่อเอ็นริโกชาวเยอรมันค่ะ
รับโอนไปสองล้านคนพี่เบิร์ตคนที่รับโอนเฉยคือบางคนมันจะคิดแบบนี้ไง
โอนมาเถอะแล้วเดี๋ยวฉันก็โอนให้เธอฉันไม่ได้ทำอะไรนี่ฉันได้ส่วนแบ่งด้วย
หักหัวคิวด้วย เขาได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ของสองล้าน อุ้ย แสนนะ โอ้ สอง
ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาค่ะร่วมสนับสนุนทำความผิด
แล้วก็กักตัวไว้กันตัวเอาไว้เป็นพยานอยู่นะคะครับ
จนถึงตอนนี้สรุปหน่อยละกันค่ะ
ตัวละครที่ถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยห้านะตั้งแต่ชุดหมายจับสามคนแรก
คนแรกก็มีมีโอลาฟมีเพทรา แล้วก็ชารุก รวมถึงที่เพิ่มเติมเนี่ยก็คือนิโค แล้วก็
ที่บอกว่าเฝ้านอนเฝ้าอยู่กับศพอีกคนนึงก็คือหนุ่มบัญชีม้า
ชาวเยอรมันเอ็นริโก้ที่ว่าว่าได้ส่วนแบ่งสองแสนเนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่ทำเป็นขบวนการเลยนะคุณผู้ชมแล้วไอ้การโอนเงินเนี่ย
คือมันมีการโอนหลายรอบแต่รวมจำนวนเงินเกือบสามล้านบาท
ถามว่าเฮ้ยแล้วโอนยังไงอะโอนจากมือถือของนายฮันสปีเตอร์ใช่ไหม
คำตอบคือใช่ครับ แต่มีมือถือที่เอาไว้หลอกตำรวจด้วยนะ อืม

ตอนที่ไปเนี่ยตอนที่ไปเจอไอ้ตู้แช่ใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วมีมือถือเครื่องหนึ่งวางอยู่ในจุดที่พบศพเนี่ยปรากฏว่าเป็นเครื่องหลอกนะ
อันนี้หรอ คือตั้งใจทิ้งเอาไว้ ให้หลงทาง ตั้งใจทิ้งไว้
ไว้ตบตาตำรวจ พอ ตำรวจเข้าไปดูอ้าวไม่มีข้อมูลอะไรเลย โอ้โ ห
ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนายฮันสปีเตอร์เลย
อ้าวแล้วมือถือเครื่องจริงของฮันสปีเตอร์อยู่ไหนล่ะ
ปรากฏว่า เครื่องจริงของฮันส์ปีเตอร์ไปอยู่กับหนึ่งในครอบครัวของชารุก

ตอนนั้นที่มีข่าวว่าสัญญาณมือถืออยู่ชายแดนใช่ป่ะ

แล้วประวัติการโอนเงินครั้งแรกก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเมื่อ ห้า กรกฎาคม

มีการโอนต่ออีก สองถึงสาม ครั้งในวันที่ เจ็ด และ แปด กรกฎาคม
ก็เลยรวมเป็นเงินสามล้านบาทครับ
จากแอปมือถือในเครื่องของนายฮันส์ที่กัมพูชาครับ
เป็นการโอนหลังจากฮันเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะ
นี่ไงก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะตอนโอนเงินมันจะต้องสแกนหน้า
อาจจะต้องเข้ารหัสผ่านอะไรแบบนี้ป่ะที่เราคุยกัน

ตำรวจเนี่ยไปสืบสวนพบว่าผู้ต้องหา

อาจจะข่มขู่และซ้อมทารุณในฮันส์

พอได้รหัสผ่านปุ๊บตีหัวโป้งเข้าไป

หลังจากนั้นก็นำมาซึ่งการลงมือหั่นร่างของนายฮันส์ปีเตอร์ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ระหว่างนั้นเชื่อว่าในฮันส์ซึ่งมีโรคประจำตัวอยู่มันกำเริบขึ้นมา

โอลาฟอาจจะเกิดตกใจไม่รู้จะทำยังไงต่อครับ
แต่พอไปถามโอลาฟโอลาฟไม่ยอมปริปาก
ถามขั้นตอนการซ่อนเร้นอำพลังศพอะไรไม่ยอมปริปากบอกเลย
ไม่ยอมบอกด้วยว่าเรื่องเงินเนี่ยได้ไปเท่าไหร่
โอลาฟยังปฏิเสธว่าอ๋อชารุกผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ
รู้แค่ว่าชารุเขานิสัยน่ากลัว
ทำให้ทั้งเพ ทราและนิโคก็หวาดกลัวไปด้วยเอาละเว้ย

จากนี้ตำรวจจะรอฟังผลสอบปากคำชารุก่อนว่าจะให้การอย่างไร
ส่วนชายชาวเยอรมันที่เข้าพบตำรวจหลังจากที่ทราบข่าวว่าโอลาฟเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพในฮันสปีเตอร์เนี่ย
ชายชาวเยอรมันคนนั้นเล่าให้ฟังว่า แปด กรกฎาคม
โอลาฟมาขอความช่วยเหลือให้ลากเรือสปีดโบ๊ทที่ซื้อไว้ที่ซอยหนองกระบอกสี่
ให้ไปส่งที่หมู่บ้านโชคชัยการ์เด้นสองครับ และนัดหมายเช้าวันที่ เก้า กรกฎาคม
ต้องเคลื่อนย้ายมาจอดที่ซอยพระตำหนักห้าพื้นที่ พื้นที่พัทยาที่ชลบุรี
แล้วก็มีวงจรปิดที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาในอำเภอบางละมุงเมื่อเจ็ดกรกฎาคมว่าโอลาฟกับชารุกเนี่ย
ไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ วงจรปิด จับภาพไว้ได้หมดเลยครับ อืมค่ะ อืม ฮะ
นอกจากนี้ตำรวจสพหนองปลือไปเรียกตัวในเอ็มเจ้าของร้านและลูกจ้างในร้านขายเครื่องมือช่าง
ที่พัทยาเหนือซอยสองมา เออ อันนี้ซื้อเลื่อยยนต์ไง ซื้อเลื่อยยนต์แล้วเอ็มบอกว่าเนี่ย
ตอนแรกเห็นข่าวเขาบอกเขาก็ไม่มั่นใจนะจะใช่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ซึ่งลูกน้องเองก็บอกว่าลักษณะไม่ตรงกันนะ
แต่พอมาดูดีแล้วเชื่อได้ว่านั่นแหละโอลาฟกับชารุกอยู่ด้วยกันครับครับ